คุณผู้ชมมาดูเรื่องที่ร้องนายกร้องรัฐบาลกันหน่อยนะคะ
คือเรื่องของหอศิลป์ที่คนออกมาคัดค้าน
ไม่อยากให้กรุงเทพมหานครมาบริหารจัดการเอง
แล้วก็มีการไปยื่นเรื่องร้องเรียนนะคะ
กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือคดีเสือดำ
คือบอกว่าอยากให้รัฐบาลชะลอทุกโครงการเลย
ที่มีการทำสัญญากับบริษัทอิตาเลียนไทยจน
กว่าคดีเสือดำเนี่ยจะยุติจะสิ้นสุดนะคะ ไปดูเรื่องนี้กันก่อนค่ะ กลุ่มเครือข่ายทีชาล่าพิทักษ์เสือดำพร้อมกับประชาชนอีกจำนวนนึงเนี่ยก็เดินทางมาถึงค่ะ เห็นไหมใส่หน้ากากเสือดำแบบนี้ ครับ
แล้วก็ยื่นหนังสือที่ศูนย์บริการประชาชน
ธรรมเนียบรัฐบาลทำกิจกรรมรำลึกร้อยวันการตายของเสือดำ
ที่ถูกฆ่าที่ทุ่งใหญ่นะเรสวนนะคะ
เครือข่ายก็ขอให้รัฐบาลทบทวนการชะลอจัดซื้อจัดจ้าง
เพราะเห็นว่าผู้ต้องหาคือนายเปรมชัยกรณสูตร
เป็นผู้บริหารบริษัทนี้
สะท้อนให้เห็นว่าไม่มีธรรมาภิบาล
ไม่มีจริยธรรมจากการกระทำที่เกิดขึ้น
กิจกรรมของเขาก็เริ่มจากการอ่านกรอนประนามผู้ที่กระทำผิด
แล้วก็มีการทำพิธีสาบแช่งคนที่ฆ่าเสือดำด้วย

คุณเสียใจหรือเปล่าปวดร้าวนี้
ฆาตกรกลับมีทางล้างคดี
แล้วจะมียุติธรรมไปทำไม แล้วจะมียุติธรรมไปทำไม
เทวดาจริงใจไปไหนหมด
ปล่อยให้กฎกติกาช้าถลาย
ผู้เป็นใหญ่ก็นิ่งเฉยไม่เคยมอง
นี่แหละค่ะนายกก็พูดถึงเรื่องนี้นะ
บอกว่าคดีฆ่าเสือดำ
โครงการก่อสร้างของบริษัทอิตาเลียนไทยเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นนายเปรมชัยหรือว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม

แต่จะใช้เรื่องนี้ไปยกเลิกสัญญาหรือว่าข้อตกลงต่าง

แล้วก็ถือว่าเป็นการสร้างความรับรู้ที่ผิด
อันนี้กรณีของเรื่องเสือดำกับบริษัทอิตาเลียนไทยนะคะ
อีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมร้อนแรงไม่แพ้กันเลยนะคะ
ช่วงที่ผ่านมาคือเรื่องที่กรุงเทพมหานคร
จะขอคืนหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร
คือทางกรุงเทพมหานครจะเอามาบริหารจัดการแทน

กรุงเทพมนครเห็นว่าหอศิลป์เขาขาดทุนหรือเปล่า
ขาดทุนปีละ แปดสิบ ล้านบาทและอีกอย่างหนึ่งครับ
จะครบกำหนดสัญญาที่จะให้มูลที่หอศิลป์บริหารในปี สองพันห้าร้อย
กรุงเทพมนครก็เลยจะยื่นมือเข้าไปบริหารหอศิลป์เอง

หอศิลป์เดี๋ยวนี้กลายเป็นสัญลักษณ์การเมือง

เป็นสถานที่จัดกิจกรรมทางการเมือง

ที่กรุงเทพมหานครก็เลยจะนำหอศิลป์กลับมาบริหารจัดการด้วยตัวเอง
เพื่อไม่ให้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ชุมนุมทางการเมือง
ที่คุณสืบสกุลบอกมาแบบนี้เดี๋ยวหาคำตอบให้นะคะ
แต่ว่ามาดูความเคลื่อนไหวของกลุ่มเครือข่ายศิลปิน
แล้วก็ภาคประชาสังคมศิลปะวัฒนธรรมกันหน่อย
เขามายื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีจะค้านเรื่องนี้

ไม่ได้มีหน่วยงานที่มีศักยภาพ
ไม่ได้มีความรู้ที่จะมาบริหารองค์กรด้านศิลปะ

อาจจะเอาหอศิลป์ไปเปิดประมูล
ให้เอกชนมาบริหารจัดการจนกลายเป็นเชิงพาณิชย์หรือเปล่า

เขาก็เห็นว่าหอศิลป์ยังสามารถจัดหางบประมาณได้เอง
เหนือจากที่รับเงินอุดหนุนจากทางกรุงเทพมหานคร

ดังนั้นอีกเรื่องหนึ่งด้วยคือการจะยึดไปบริหารเอง
มันผิดข้อตกลงตามปฏิญญา
ที่เคยลงนามเอาไว้ตั้งแต่ปี สี่แปด นั่นเองนะคะ
ส่วนเรื่องของอีกเรื่องหนึ่งคือ
การใช้พื้นที่หอศิลป์ใช่ไหม

ไม่ได้มีส่วนสนับสนุนกลุ่มการเมืองใด
ถ้าเกิดว่าเขาบอกด้วยนะคนที่มายื่นหนังสือ

จะยังคงปักหลักชุมนุมต่อต้านต่อไป
ทีนี้ทางด้านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็บอกนะคะบอกถ้าประชาชนไม่ต้องการ
เนี่ยกรุงเทพมหานครก็พร้อมที่จะปล่อยให้มูลนิธิหอศิลป์วัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครเนี่ยบริหารจัดการเหมือนเดิม บอกถ้าถ้าประชาชนไม่เห็นด้วยนะกับการที่กทมจะเข้าไปบริหารจัดการ
หรือว่ามองว่ากรทมไม่มีประสบการณ์
กอทมก็จะไม่เข้าไปยุ่ง
ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าจะให้เวลาจนถึงปีหกสี่
หลังจากนั้นปีหกสี่ค่อยมาว่ากันอีกทีนึง
ว่าจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรต่อไปนะคะ
แล้วก็ผู้ว่าบอกว่าไม่เกี่ยวกับเรื่อง
ใครจะใช้พื้นที่ตรงนี้มา
แสดงสัญลักษณ์ทางการเมืองแต่อย่างใด

แล้วก็มีผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ได้สั่งให้กรทมยุติเรื่องดังกล่าวแล้ว

ขอให้ตามใจประชาชนนั่นเองนะครับ